ถามถึงเรื่องที่ไปออกรายการก็คือแสดงว่ามีการยอมรับว่าสุขภาพเรามันมีผลกับการมีคู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เอ่อใช่ครับผมเอาจริงๆต้องต้องรอดูวันที่สามนะครับพูดไปเนี่ยพูดประมาณห้าเรื่อง

อาจจะปรับปรุงปรับแต่งบ้าง เพื่อให้ได้อรรถรสมันก็เลยกลายเป็นความหมายผิดเพี้ยนไป
ยืนยันว่าตอนนี้เรายังคบกับแฟนปัจจุบันอยู่

ไม่ได้มีปัญหาใดๆครับผมแต่ตอนนี้ก็หลังจากออกข่าวออกไปเนี่ยมีปัญหาหนักมากครับผม

อธิบายกับเขายังไง
หนูว่ามันไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกครับความจริงก็คือสิ่งไม่ตายนะครับ
วันหนึ่งความจริงมันจะปรากฏเพราะความจริงมีแค่หนึ่งเดียว
แต่เขาก็

เขาต้องเข้าใจอยู่แล้วครับแต่ว่าวันสองวันนี้ก็เข้าใจยากเหมือนกันครับ

ก็ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้เขาว่าเขาหายหรือยัง
แต่ว่าเราก็บอกแล้วว่า เออน่ะเออน่ะเดี๋ยวพอพอ

เดี๋ยวพอมันออกมาปุ๊บเขาก็คงรู้แหละว่าเราเป็นยังไง
ตอนนี้ก็เดินหน้าง้ออยู่

เอาว่าคนเราถ้า คนที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วไม่ไม่ผ่านอุปสรรค
เหล่านี้ไปได้ด้วยกันได้ก็หนูว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ก็ยังเป็นแล้วสรุปแล้วคือเดินหน้าง้ออยู่ไหมคะ?
หรือว่าก็คือพูดไปให้เขาเข้าใจ

และในส่วนของเรื่องลูกอันนั้นคือสิ่งที่พี่โกะอยากทำในอนาคตจริงใช่ไหม
ก็ถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีตั้งนานแล้วครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันก็มียากเหมือนกัน
ระบบวิทยาศาสตร์แบบนั้น ยังยัง

แค่ทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงก็พอครับ

ไม่ใช่อันนั้นมันไม่

ปรึกษาหมอ คือต้องดู
ต้องบอกว่าถ้าไม่ดูรายการไม่ไม่รู้ดีเทลเลย

มันเป็น detail ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ข้าง
แต่พอตัดมาเป็น teaser หนังเนี่ยมันก็

เป็นช่วงอยู่อยู่ในช่วงวัยรุ่นสร้างตัว
กลัวไหมคะว่าแบบ

ที่มันเพิ่มขึ้นด้วย

ครับมันก็น่าจะได้อีกสักพักหนึ่งครับ

ไม่เร่งหรอกครับเพราะว่า
การแต่งงานหรือการใช้ชีวิตคู่มันขึ้นอยู่กับคนสองคน

วางแผนไว้ไหมคะว่าสักอายุเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

ก็ยังไม่ได้มีการคุยกัน
ยังไม่ได้ลง detail ครับ ขอบคุณค่ะ แล้วแบบ พอที่แรกลงปุ๊บคนอื่นก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปปี้กับการแบบ
โปรดติดตามตอนต่อไป